มาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สิบเอ็ด นาฬิกา
เวลาแห่งความร้อนแรงที่หมู่บ้านเสรีวิลล่าเขตสวนหลวง
เป็นคลิปปรากฏอยู่ในโลกโซเชียลแน่นอนได้รับความสนใจอย่างมากในสังคม
แล้วก็ที่สำคัญมีการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสองฝ่าย
ไม่ว่าจะฝ่ายคนที่ขับรถกระบะสีขาว
แล้วไปจอดขวางหน้าบ้านของผู้สูงวัยสองท่าน
หรือว่าเจ้าของบ้านที่ออกมาทุบทำลายรถ
ถือว่าเป็นการทำลายทรัพย์สินของคนที่มาจอดรถขวาง
เรื่องนี้นะครับก็ยังต้องตามกันต่อว่าเหตุการณ์จะจบลงได้อย่างไรนะครับ
เราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์
ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเกิดอะไรขึ้น
เราเห็นคลิปบางส่วนส่วนใหญ่ที่เผยแพร่คือคลิปที่ป้าสองท่านมาทุบรถ
ใช่ไหมฮะ มีไม้แล้วก็มีขวาน
แต่หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
เมื่อเจ้าของรถเดินกลับมาที่รถของตัวเอง
และพบว่ารถของตัวเองนั้นถูกทุบ
เลียงเหตุการณ์ดูนะฮะในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์

นะคะ
มันก็เลี่ยวส่วน

ยืนอยู่เอง

ไว้

มันมันขโมยนี่มันเป็นผู้หญิงไม่ได้เป็นผู้ชาย ไม่ใช่ มึงต้องเรียกผู้ว่ากทม.
มาเลย นี่แหละถึงจะจบ ใจเย็นไม่ได้
วัน เออถือไม่เออถ่ายไป มีทุก

นี่เป็นช่วง

มาอีกเลยไม่ออก

แล้วนะ ผู้สื่อข่าวก็ตาม

มีการนำลวดสลิงมากั้นบริเวณทางเข้าและนำฟิลเจอร์บอร์ดปิดที่ประตู
ทำให้ไม่สามารถมองเห็นเข้าไปภายในบ้านได้
โดยบ้านมีกำแพงรั้วสูงประมาณสามเมตร
มีกล้องวงจรปิดสามตัวติดอยู่บริเวณหน้าบ้าน
เขาบอกใครที่ผ่านไปผ่านมาเขตสวนหลวงเนี่ย
เห็นบ้านหลังนี้เด่นชัดเจนมาก

เด่นที่ป้ายเด่นที่ความใหญ่ของบ้านเด่นที่กำแพงและป้ายต่างนานาเนี่ยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวกดกริ่งหน้าบ้านหลายครั้ง
เพื่อพยายามที่จะสอบถามเจ้าของบ้านแต่ไม่มีใครออกมา

ผู้หญิงคนที่สวมหมวกเมื่อสักครู่นี้นะใส่เสื้อดำนะ
ผู้หญิงคนนี้เธอเล่าเหตุการณ์บอกว่าในวันนั้นสิบแปดกุมภาพันธ์ สิบเอ็ดนาฬิกา
นั่งอยู่ร้านกาแฟฝั่งตรงข้ามเห็นทุกอย่างกับตา
ได้ยินทุกเสียงกับหูและทนไม่ได้ต่อความรุนแรงที่เกิดขึ้น

เฮ้ยเนี่ยมีการทุบรถกันเกิดขึ้นเอาขวานจาม
บ้านหลังใหญ่เนี่ยบ้านที่มีปัญหาบ่อยเนี่ย
เราก็แบบเฮ้ยทำไงดีกินกาแฟยังมันหมดแก้วกันเลยก็วิ่งออกมา
เราก็แบบเฮ้ยเนี่ยก็เห็นเขาเนี่ยน้องเขาจอดรถขวางประตูหน้าบ้านเขาจริงอะนะคะ
แต่ทีนี้ก็คือเราก็เดินมาถึงเนี่ยเห็นพี่เขาเฉาะรถไปเรียบร้อย
แล้วเขาแบบทุบกระจกรถไปเรียบร้อยแล้วรถก็เป็นรูแล้วอะค่ะ
แล้วก็รอบคันเนี่ยก็มีรอยรอยตีรถรอยเอาขวานมาสับรถเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาก็ด่าตลอดเวลาแล้วก็มีคนหน้าประตูเนี้ยค่ะ
ทิ้มหัวรถออกมาแล้วก็บีบแต่ค้างไว้ตลอดเวลา
แต่ระหว่างนั้นคือมีสองคนที่ถือขวานกับอีกคนนึงที่ยืนถือกล้อง
แล้วก็ยืนด่าตลอดเวลาค่ะ
สันดานแบบนี้ชั่วมากไม่มีศิลธรรมจัญญาอยู่ได้ยังไงในสังคม
อะไรอย่างเงี้ยด่าด่าหูด่าแรงมากค่ะถ้าเป็นบรรพบุรุษแกจะทำยังไง
อะไรอย่างนี้ค่ะคือคือเป็นคำที่แรงตลอดเวลา
คือถ้าเกิดพี่เขาอัดคลิปไว้นะคะมีคนอัดคลิปไว้หลายคนค่ะ
ถ้าเกิดจะขอคลิปต่างเนี่ยลองไล่ได้ค่ะมีเพียบค่ะ
คือไม่อยากแบบเห็นแบบอะไรที่มันรุนแรงแล้วก็ไม่อยากแบบคือเหมือนโดนเอาเปรียบ
หรืออะไรอย่างนี้เราก็บอกน้องถ้าเกิดนั่นอย่าเพิ่งเลื่อนนะ
เดี๋ยวรอรอประกันมาเคลียร์ก่อนน้องเขาก็บอกค่ะค่ะ
เราไม่เลื่อนพอพอสุดท้ายเขาเลื่อนเลื่อนไป
พอไอ้คันสีเงินที่จอดอยู่คัมเบอรี่ค่ะเขาก็เลี้ยวขวาออกไป
แต่ประเด็นคือไอ้รถฟอร์จูเนอร์ที่คาอยู่ในบ้านนะคะไม่รู้จะคาทำไมแล้วก็
ปิดประตูเหมือนเดิมแล้วก็นี่นะดูเป็นเยี่ยงอย่างกันเอาไว้นะใครทำเอาไว้อย่างนี้นะดูให้เห็นว่าเป็นอย่างเงี้ยจะเจอบทอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนแบบคือบ้านเมืองอะคือมันไม่น่าจะรุนแรง
นี่ก็เป็นเสียงของคนที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ
ชาวบ้านบางส่วนก็บอกว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์คล้ายแบบนี้มาแล้วนะฮะ
มีรถที่มาจอดขวางแล้วก็ทางป้าทั้งสองท่านเนี่ย
ก็พยายามที่จะเอารถออกนะครับแล้วก็มีเล่าถึงเหตุการณ์ย้อนไป
สมัยที่คุณป้าต้องพาคุณพ่อไปส่งโรงพยาบาลด้วย
แต่ว่าชาวบ้านก็บอกว่าก็มีเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำเกิดขึ้นหลายครั้ง

หลายคนดูคลิปเห็นฝั่งของป้าสองท่านแล้ว
ก็อยากจะรู้เจ้าของรถกระบะสีขาวคันนี้เนี่ย
เป็นใครและทำอย่างไร
และทำไมถึงไปจอดหน้าบ้านเขาแบบขวางประตูแบบนั้น
ค่ะเจ้าของรถกระบะสี่ประตูคันสีขาวที่โดนทุบด้วยเสียมแล้วก็ด้วยขวานเนี่ยนะคะ
คือนางสาวรัชนิกรเลิศวาสนาค่ะอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นไงมายังไงถึงได้มาจอดตรงนี้
เธอก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าขับรถมาหาเพื่อนเดินทางมาหาเพื่อน
แล้วก็แวะตลาดจะซื้อของ

เห็นว่ามีป้ายสารเนี่ยติดอยู่เต็มประตูเลยคือเห็นบ้านหลังนี้มีป้ายนะ
เมื่อสักครู่นี้นอกจากป้ายที่เกี่ยวกับคำแนะนำว่าอย่าทำแบบนั้นแบบนี้แล้วมีป้ายสารด้วย
เขาบอกว่ามีเต็มไปหมดเลยและเห็นโซ่คล้องอยู่ด้วย
ก็เลยคิดว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านร้าง
ก็เลยตัดสินใจเอาตลาดอยู่ฝั่งตรงข้าม
ด้านซ้ายมืออย่างนี้น่าจะจอดได้ซื้อของแป๊บเดียวสิบนาที
ก็เลยตัดสินใจจอดรถเพื่อที่จะลงไปซื้อของที่ตลาดฝั่งตรงข้าม
แต่ดันใส่เกลียไว้นี่ดิ
ดันไม่ได้ปลดเบรกมือดันล็อกเบรกมือไว้อีก

แล้วก็กลับมาก็ได้ยินเสียงคนเขาตะโกนว่าเจ้าของรถอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เราก็กลับมาก็คือเราก็มาทางหลังก็ไม่เห็นว่ารถตัวเองเป็นยังไง
พอไปถึงตรงนั้นคือเจ้าของเจ้าของบ้านเขาก็อยู่หน้ารถแต่เรามาจากทางหลังรถ
เราก็ยกมือไหว้เขาก่อนเพราะเรายังไม่เห็นว่าสภาพรถเรามันเป็นยังไง
ก็เลยยกมือไหว้ว่าขอโทษค่ะหนูขอโทษจริงหนูไม่นึกว่ามีคนอยู่ในบ้านหลังนี้หนูนึกว่ามันเป็นบ้านล้าง
แล้วเขาก็ด่าหนูตามคลิปเลย
ใส่เกียร์เพราะมันเป็นความเคยชินของหนู ปกติ
ใส่เกียร์จอดนี้ตลอดใช่ไหมครับ ก็ถ้าเกิด
ก็คือจอดรถทั่วไปหนูก็จะใส่เกียร์เพราะว่ามันก็ไม่สามารถที่ว่ารถอื่นเขาจะมาขยับรถหนูออกไปไหนได้
หนูก็คิดอย่างนั้นนะ
ตัวของเจ้าของรถเนี่ยเธอบอกว่าเธอกลับไปที่รถนะ
ไปเห็นป้าทั้งสองท่านยังยืนถือขวานถือเสียมอะไรอยู่นะครับ
เห็นคนมุงรีบมาดูนะฮะ
ตัวเองมาถึงรถก็ยกมือไหว้ขอโทษแต่กลับโดนด่าว่าโง่อ่านหนังสือไม่ออกแล้วก็ทำทีจะทำร้ายอีกนะครับ
แต่ชาวบ้านช่วยกันห้ามไว้
โดยเจ้าของรถบอกว่าตนผิดที่นึกว่าเป็นบ้านร้างก็เลยจอดล็อกเบรกมือไว้
แต่ก็ไม่น่าทำแบบนี้ ยืนยันดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ แล้วก็เรียกค่าซ่อมรถราว ห้าหมื่น บาทด้วย
คือเรื่องของข้อวิพากษ์วิจารณ์ก็ต้องว่ากันไป
แต่เรื่องของคดีเรื่องของข้อกฎหมายมันก็มีบังคับไว้ นะครับ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าคุณจอดรถขวางทางก็ถือว่าผิดนึกว่าเป็นที่สาธารณะก็ตาม
แต่ว่าก่อความเดือดร้อนรำคาญก็ผิดทางกฎหมาย
อันนี้คือผิดสำหรับผู้ที่มาจอดรถขวาง
แต่ถามว่าป้าทั้งสองท่านผิดไหมก็มีผิดด้วยทางกฎหมายเหมือนกัน

ทางตำรวจเนี่ยนะคะได้ปรับนางสาวรัชนิกรก็คือเจ้าของรถคันสีขาวที่ที่ไปจอดขวางหน้าบ้านเนี่ยนะคะ
บาทด้วยกันนะคะก็คือเกี่ยวกับเป็นความผิดและหูโทษ
ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยไม่เกิน หนึ่งพัน บาทก็คือโดนปรับไป ห้าร้อย นี่แหละ
คำว่าก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญคือข้อกฎหมายเรื่องนี้
แต่คนอื่นอาจจะออกจากบ้านไม่ได้นะครับหรือมีความจำเป็นที่จะต้องออก
แต่ว่าเจ้าของบ้านสองคนคือนางสาวรัตนชัดแสงหยกตรการอายุหกสิบเอ็ดปี
และนางสาวรานีแสงหยกตรการอายุห้าสิบเจ็ดปี
ตำรวจนะครับก็จะเชิญตัวมาพบ

ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์หนึ่งข้อหาแล้วนะ
คมคู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว

พกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยให้มาพบกับเจ้าหน้าที่ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
เวลา สิบสาม นาฬิกา เวลา สิบสาม นาฬิกานะครับ
นางสาวรานีเจ้าของบ้าน
บอกว่าเวลาสิบโมงเช้าวันนี้
วันนี้นะยี่สิบกุมภาพันธ์นี้นะ
จะเปิดบ้านให้สื่อทุกช่องสัมภาษณ์
เรียกง่ายคือแถลงเลยล่ะ เปิดแถลงเลย

ในพื้นที่จัดสรรเพื่ออยู่อาศัยหมู่บ้านวิลล่า
เหตุใดจึงมีรถมาจอดขวางหน้าบ้าน
และเหตุใดจึงมีตลาดเกิดขึ้นมากมาย
ก่อนหน้านี้มีการฟ้องร้องกันอยู่แล้ว
เพื่อรักษาสิทธิ์ของผู้อยู่อาศัย
เกี่ยวกับเรื่องของตลาดนี่แหละ
ก็คือเขาเขาจะบอกว่าเป็นที่เนี่ยที่เขาอยู่เนี่ย

หมู่บ้านทำไมถึงมีตลาดมาอยู่ในหมู่บ้าน
แล้วพอมีตลาดก็มีคนเยอะ
ปกติแล้วหมู่บ้านต้องอยู่อย่างสงบ
ตีสี่ถึงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ย
โอ้โหรถเยอะเต็มไปหมดเลยมาจอดแบบนี้นะครับ

เจ้าของบ้านจะแถลงนะครับ

ใช่ฮะในโลกโซเชียลครับคุณ
โซเชียลเขาก็แบ่งความคิดเห็นเป็นสองฝ่ายแหละนะคะ

ส่วนหนึ่งก็ตำหนิเจ้าของบ้านที่แก้ปัญหาด้วยความรุนแรง
เอาอาวุธมาทุบรถให้เกิดความเสียหายนะคะ
แต่อีกฝ่ายก็เห็นใจเจ้าของบ้านเหมือนกัน
เพราะว่ารถมาจอดขวางแล้วทีนี้ก็ใส่เกียร์ล็อกไว้นะคะ
มีบางโพสต์ออกมาระบุว่าที่เจ้าของบ้านโมโหมาก
ในเรื่องของรถจอดขวางเพราะ

เพราะเคยมีเหตุการณ์ที่มีรถมาจอดขวางในวันที่คนในบ้านป่วยหนัก
อาการโคม่าต้องรีบไปโรงพยาบาล
บีบแตรเรียกถามหาก็ไม่มีเจ้าของมาเลื่อนรถ
จนคนในบ้านเสียชีวิตเพราะไปโรงพยาบาลไม่ทัน
ก็เลยฟ้องศาลและติดประกาศคำพิพากษา
แล้วก็มีป้ายขอสาบแช่งคนที่มาจอดรถไว้
แต่ยังถูกทำแบบเดียวกันอีก
ก็เลยเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่ฝังใจ
ค่ะป้ายเยอะป้ายใหญ่เนี่ยนะคะก็คือเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับการฟ้องในครั้งนั้นไว้
แล้วก็เป็นคำแนะนำในการอย่ามาจอดที่หน้ารถอย่ามาจอดรถที่หน้าบ้าน
ห้ามขนถ่ายสินค้าจอดรถกีดขวางประตูบ้านเพราะมีตลาดอยู่นะฮะ
บอกว่าเป็นบุตรสาวของเจ้าของบ้าน
ได้โพสต์คลิปและข้อความว่าเสียใจที่สุดคือการที่ครอบครัวมาสร้างบ้านไว้ที่นี่ เราเลือกที่ดินแล้วเลือกหมู่บ้านไว้ดีแล้ว ต้องการความสุขใจความ
ร่มเย็นความสงบก็เลยเลือกหมู่บ้านหน้าสวนหลวงรเก้าและจากบ้านที่สงบร่มเย็นทุกวันนี้มีตลาดใหญ่ในหมู่บ้านรายล้อมบ้านหลังนี้ของเราถึงเก้าตลาดด้วยกัน แหล่งข่าวคนหนึ่งให้ข้อมูลว่าคนที่มีบ้านในย่านนี้ก็มีเรื่องพิพาทกับตลาดมาตั้งแต่ปีห้าสองเหมือนกันนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะยอมขายบ้านทิ้งย้ายบ้านหนี
และบ้านที่ออกมาทุบรถนั้นเป็นผู้ร้องเรียนในเรื่องการตั้งตลาดนี้นะฮะ
คนที่เคยย้ายออกไปคนที่เป็นเพื่อนบ้านก็ว่ากันไปนะครับ
ที่ผ่านมาบ้านหลังนี้จะถูกกลั่นแกล้งต่างนานา
เช่นเคยเกิดเพลิงไหม้ปริศนาขึ้นที่ข้างรั้วบ้านสองกองใหญ่

แล้วก็เคยถูกตำรวจบุคคลบ้านเพราะมีคนไปร้องเรียนว่ามีการกักขังหน่วงเหนียว

แต่เมื่อเข้าไปตรวจค้นก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดนะครับ
ทั้งนี้ก็เพราะต้องการให้เจ้าของบ้านย้ายออกไปนะคะ
อันนี้เป็นการคาดการณ์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย
เพราะอยากให้เจ้าของบ้านย้ายออกไปและขายบ้านให้นายทุนที่ทำตลาด
เพราะว่าตลาดตอนนี้ล้อมรอบหมู่บ้านไว้หมดแล้ว
ตลาดว่างั้น แต่ทางเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ยอมย้ายและทนกับเสียงรถที่เข้าออกตลาดตลอดเวลา
แล้วก็ในตลาดนี้ไม่ใช่เสียงรถอย่างเดียวนะ
เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจภายในตลาดเก้าแห่งที่อยู่รอบบ้าน
เช้าดึกค่ำก่อนเกิดเหตุการณ์ทุบรถ
มีผู้หญิงเป็นวัยรุ่นมาถือโทรศัพท์ถ่ายรูปหน้าบ้านเหมือนดูสถานที่
ยิ่งทำให้เจ้าของบ้านหวาดระแวงจนเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาค่ะ
ที่ก่อเหตุใช้ขวานทุบรถคนที่จอดรถขวางเนี่ยโดยอธิบายว่าเห็นแผนที่นี้แล้วจะเข้าใจว่าบ้านของหญิงสูงวัยก็น่าเห็นใจ
เพราะว่าจะเห็นว่ารายล้อมไปด้วยตลาดนัดถึง สี่ แห่ง อีกทั้งยังมีพื้นที่ที่ระบุว่าเป็นที่จอดรถถึง สี่ แห่ง
แต่มีระยะห่างจากตลาดพอสมควร
ในโลกโซเชียลมีการแสดงความคิดเห็นที่หลากหลาย
ทั้งในเรื่องข้อกฎหมายด้วย
แล้วก็ในเรื่องที่เป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
เพราะบอกว่ามันมีข้อกฎหมายที่บังคับอยู่แล้ว
เรื่องของการจอดรถในพื้นที่สาธารณะ
เรื่องของการทำลายทรัพย์สินผู้อื่น
ดังนั้นอยากให้เปิดใจเป็นกลางในการรับฟังข่าวนี้นะครับ
ข้อกฎหมายจะเป็นข้อสรุปที่สุด

เพราะว่าอะไรเขาบอกว่าที่อยากให้เปิดใจเป็นกลาง
เพราะไม่อยากให้คนในโลกโซเชียลเขาก็มีการแบบว่า
ตะกิดตะขวงใจหรือว่าขัดใจกันหรือว่าไม่ชอบใจกัน

บางคนโพสต์เรื่องข้อกฎหมายอีกคนก็มาด่าต่อ
บางคนโพสต์เรื่องป้ายคนก็มาด่าต่อ

ครับขอนั่งสมาธิแป๊บ
ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นหลายเรื่องก่อนหน้านี้
แล้วก็ค่อนข้างซับซ้อนนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ